คุณวรพรโปรยไปแล้วว่ามีข่าวดีเรื่องค่าไฟ
ผมจะอ่านจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังได้รับทราบ
ผมก็เขินนะครับ
เพราะลดเจ็ดสตังค์ครับคุณผู้ชมฮะ
ให้เราเนี่ยเจ็ดสตังค์ต่อหน่วยคุณผู้ชมครับ
เริ่มพฤษภาคมนี้นะฮะ

เลขาธิการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
หรือว่ากกพในฐานะโคศกกพเปิดเผยว่า
ที่ประชุมกกพมีมติปรับลดค่าไฟฟ้าเฉลี่ย
ที่เรียกเก็บกับประชาชนงวดใหม่
สำหรับเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ลดลงเจ็ดสตางค์ต่อหน่วยครับคุณผู้ชมครับ
มติเดิมในเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
จะต้องเรียกเก็บสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ต่อหน่วยใช่ไหม
จะลดลงเหลือ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
คุณผู้ชมครับถือเป็นการลดลงนะครับสองสตางค์ต่อหน่วย
จากงวดปัจจุบันในเดือนเมษายนนี้
ที่เราจ่ายค่าไฟกันอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยครับ
โดยมตินี้นะครับเป็นไปตามที่การไฟฟ้า
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขาเสนอ
สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับกกพจะทำหนังสือ
แจ้งไปยังองค์การไฟฟ้าสามหน่วยงานหลัก
เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน
จะให้ทันงวดบินเดือนหน้าก็คือพฤษภาคมแน่นอนครับ
ผมว่าอาจจะขอให้กลับไปดูหน่วยนิดนึงเพราะบางทีเปิดไฟเพราะว่าบ้านเราเนี่ยใช้ไฟมาทำเกี่ยวกับเรื่องความเย็นซะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเท่ากันเนี่ยมันกินไฟเยอะก็คืออยากจะขอให้ไปดูเรื่องของ
จำนวนหน่วยก่อนว่าหน่วยเป็นยังไงถ้าหน่วยมากขึ้นมันก็ควรจะต้องราคาแพงขึ้นเอ้ยควรจะต้อง จ่ายมากขึ้นอยู่แล้ว
แล้วก็ส่วนใหญ่บ้านเป็นอัตราก้าวหน้า
ค่าไฟไปดูค่าน้ำกันบ้างคุณผู้ชมครับ

ผู้ว่าการประปานครหลวงเปิดเผยบอกว่า
การปรับโครงสร้างค่าน้ำปลาปลาใหม่
อยู่ระหว่างการศึกษาหลังจากต้องแบกภาระต้นทุน
และค่าใช้จ่ายในการผลิตน้ำปลาปลาเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
บอกว่า ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมากปนหรือการประปานครหลวงเนี่ย

โดยเฉพาะค่าไฟฟ้าแพงนะครับ
แพงขึ้นมากถึงเดือนละยี่สิบล้านบาท
ทำให้กรปนตรึงราคาต่อไปไม่ไหวแล้วครับ
คาดว่าอีกสองเดือนจะพิจารณาค่าน้ำแล้วเสร็จ
จากนั้นจะเสนอให้รัฐบาลใหม่พิจารณาว่าจะปรับขึ้นหรือไม่
หรือจะให้ดำเนินการอย่างไรต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
นั่นคือค่าน้ำและค่าไฟครับ

ค่าไฟเองเนี่ยก็เป็นบทสนทนาที่เยอะมากจริงนะในช่วงนี้นะคะ
ในโลกออนไลน์แล้วก็บทสนทนาที่คุยกันในวงนะคะ